คือคุณตาเขาเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง

มีอาการทั้งแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเวียนหัว
ต้องโทรลูกหลานโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าแล้วนะ

ตาถ้าเกิดว่าอาการสบายดีร้อยคะแนน

เจ้าหน้าที่ยังแวะขับรถชมต้นไม้

เข้าใจนะว่าพี่เขาขับช้าเพราะอะไรอะอาจจะมีอุปกรณ์

พี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทาง อันนั้นเขาเขาไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่
พี่ไปแวะเอากล้วยทอด อันนี้หนูยังไม่เข้าใจ
เลยค่ะ เวลารับผู้ป่วยพี่จะต้อง
พาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลพี่ไม่มีสิทธิ์แวะที่ไหนทั้งนั้น ไม่

ลาที่พี่จะแวะกินกล้วยทอดกันหรือเปล่า
คะ ตอนนี้คนไข้ถึงโรงพยาบาล ใช่ใจค่ะแต่ถ้าเกิดขนาดนั้นพ่อหนูเป็นอะไรขึ้นมา พี่รับผิดชอบเอาพ่อหนูกลับคืนได้ไหมทั้งทั้งที่พี่ซักประวัติที่บ้าน ที่ผู้หญิงถามว่าคะแนนเต็มร้อยคุณตาให้เท่าไหร่ คุณตาบอกว่าแค่แปดเปอร์เซ็นต์ครับทำไมพี่ถึงไม่รีบอะพี่กินกล้วยทอดทำไม ตั้งแต่พี่เกิดมาอายุป่านนี้พี่ไม่เคยกินกล้วยทอดเหรอคะ

ตั้งแต่แรกนะผมหันไปถามบอกพี่โอบอกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ เออ เออ
ผู้ชมจริงเหรอข่าวนี้ แล้ว คือได้ยินเสียงพี่ผู้หญิงที่เขาตะโกนต่อว่าไหม

อันนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
จริงคลิปนี้ความยาวมันสี่นาทีนะ
แล้วเราตัดมาให้คุณผู้ชมดูช่วงหนึ่ง
ต่อให้เจ้าหน้าที่จะบอกว่าตอนนี้คนไข้ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อเขาไม่ปลอดภัยหรือพ่อเขาเป็นอะไรขึ้นมา

กับการที่อะไรนะชะลอรถดูต้นไม้

นี่มันกลายมาเป็นประเด็นจริงค่ะ

แล้วมีคนเห็นอะไรมันจริงยังไงน้ำแข็งในเล่าดิ
เพราะว่าเรียกรถพยาบาลให้มารับคุณพ่อแล้วไงให้ไปส่งโรงพยาบาล
แต่แต่ไอ้ที่มัน ที่มันช้าเนี่ย
เราไปคุยกับลูกสาว ลูกสาวของคนป่วยคนนี้ค่ะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเนี่ยนะป่วยเป็นหลายโรคเลยพี่เบิร์ตฟังนะ เป็นหัว
ใจด้วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองเบาหวานความดันนิ่วแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะตอนสายพ่อแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เวียนหัวหลานก็เลยโทรหากู้ภัยโทรหาหนึ่งหกหกเก้าแล้วก็มีรถจากโรงพยาบาลมารับ อืม
ตอนนั้นพ่ออาการหนักแล้วอะค่ะ

เมื่อกี้ที่บอกว่าพี่ผู้หญิงซักประวัติที่บ้านใช่ไหม

หลังจากนั้นเอาพ่อขึ้นรถหลานชายก็นั่งไปด้วยนี่แหละ
แต่ไอ้ระหว่างทางนะที่กำลังจะเอาตัวพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย
หลานชายที่อยู่บนรถเล่าให้ฟัง
บอกว่าเนี่ยคือเหมือนกับรถนี้รถฉุกเฉินเนี่ย
ชะลอดูต้นไม้แล้วคนบนรถพูดบอกว่าต้นไม้สวยดี
มันเป็นต้นไม้แบบต้นไม้ปากซอยบ้านนะคะ
แต่ที่รถพยาบาลแวะเอากล้วยทอด
โอ้โห น้องชายที่อยู่บนรถนะบอกว่า
รถพยาบาลจอดเลยนะจอดชะลอจอดเอากล้วยทอด

เหมือนกับในคลิปที่ที่คุณผู้ชมได้ดูนั่นแหละ
เฮ้ย มันใช่เหรอแต่อันนี้ถามอย่างอย่างแรกเลย
เราก็ต้องเป็นห่วงอาการของคุณพ่อก่อนอาการพ่อเป็นยังไง
ถือว่าส่งถึงมือหมอทันนะอาการพ่อปลอดภัยแล้ว
แต่ที่ตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
อยากให้เจ้าหน้าที่คนนี้ออกจากงานไปเลย
แล้วคือเขาบอกว่าไม่ได้อยากให้เจ้าหน้าที่คนนี้ออกจากงานนะ
อภัยคุณผู้ชมไม่ได้อยากให้เจ้าหน้าที่คนนี้ออกจากงาน
แต่อยากให้ทางโรงพยาบาลแก้ไขปรับปรุงหน่อย

สมมุติมันเคสวิกฤตแบบนี้แล้วเขาไม่ได้ปลอดภัยล่ะ

โรงพยาบาลเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะ
โรงพยาบาลชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นี่นะนี่พี่หลับตาเลยนะ
พี่อยากให้โรงพยาบาลนะชี้แจงคำแรกว่าอะไรรู้ไหม

ไม่จริงเหตุการณ์นั้นไม่จริงเขาชี้แจงว่าไง
คือโรงพยาบาลชี้แจงว่าโรงพยาบาลนครนายกไม่ได้นิ่งนอนใจ
และไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริง
ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ผู้ให้บริการจากเหตุการณ์นี้
แล้วเดี๋ยวพี่เบิร์ตเห็นเขาบอกว่า
บ่ายน่าจะเป็นบ่ายวันพรุ่งนี้ไหม

บ่ายวันพรุ่งนี้น่าจะมีการแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลนครนายกบอกนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะว่าถ้าเกิดว่าเขาสอบสวนข้อได้จริงแล้ว
เขาได้ความมาว่ายังไงและเขาจะดำเนินการ
เขาจะจัดการยังไงต่อไปนะคะ

ถ้าจริงมันยังไงวะรถพยาบาลแวะซื้อกล้วยทอด